ก็มีอีกเคสหนึ่งที่ร้องขอความช่วยเหลือมายังเพจ
ไทยรัฐนิวโชว์นะฮะทุกผู้ชมครับ อยู่แถวสุขสวัสดิ์นะ
เป็นหญิงสาวชาวชายภูมิเธอท้องสี่เดือนนะฮะ
นี่คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราไปดูให้นะครับ
เธอท้องสี่เดือนแล้วติดโควิดสิบเก้าที่ร้องขอความช่วยเหลือมาเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้อาการสุดหนักนะมีไข้สูงท้องเสียด้วย
แล้วยังมีลูกตัวเล็กอีกสองคนอายุสามขวบกับหกขวบ
ที่ติดเชื้อไปด้วย เพราะเด็กอะนะ
เขาก็ต้องอยู่กับแม่นะฮะอยู่บ้านเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะชื่อนางสาววนิดาอายุยี่สิบสี่ปีนะครับมีลูกสองคนนะครับ
ก็สามขวบกับหกขวบนะแล้วก็ตัวเองก็ตั้งท้องสี่เดือน
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ฮะคือคุณวนิดาเนี่ยบอกว่า
รู้ว่าติดโควิดก็คือหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นมีคนโทรมาแจ้งเป็นเจ้าหน้าที่โทรมาแจ้ง
ไปตรวจนะครับที่โรงพยาบาลทีนี้เธอก็แยกอาศัยอยู่ชั้น สองของบ้าน คนเดียวเสี่ยงอืม
สามีกับลูกสองคนก็อยู่ชั้นล่างนะฮะแต่ทีนี้เนี่ย เธอติดต่อหาหน่วยงานต่าง
เพื่อให้รถมารับไปรักษาแต่ไม่มีรถที่ไหนมารับไปรักษา
เพราะว่าเวลาถามไปเนี่ยเขาบอกว่ามีใบรับรองแพทย์ว่าติดโควิดไหม
แต่เธอยังไม่ได้มา รู้ผลว่าวันที่หนึ่งนะครับ
ก็มีทางโรงพยาบาลที่ไปตรวจเนี่ยแล้วพบเชื้อเนี่ยก็แจ้งมา

เพราะว่าในระบบของเธอเนี่ยชื่อเธอมันยังเป็นอยู่ระหว่างการรอผลตรวจอยู่
แต่ความจริงมีคนโทรมาแจ้งแล้วว่าเธอติด
ก็มีน้องที่อยู่คนละบ้านไปรับให้
แต่ไปถึงปรากฏว่ายังไม่ได้อีก

นี่ฮะ ตอนนี้เธอบอกว่าที่ทำได้ก็คือ
ให้ญาติเนี่ยให้น้องเนี่ยไปรับยามาให้กิน
ระหว่างนี้กำลังรอรถอยู่นะฮะ
แต่อาการของเธอมันก็หนักขึ้นนะครับเอาฟังหน่อยนะฮะ

ส่วนรวมก็คือน้องเขาไม่ค่อยดิ้นเหมือนเดิมคือปกติ

ไม่มีสัญญาณให้เรารู้เลยว่า

อยากจะไปรักษาตัวให้เร็วที่สุด
เราก็ไม่รู้ว่าคนในท้องจะเป็นยังไงมันห่วงสุขภาพตัวเองแล้วก็สุขภาพลูกในท้องด้วยค่ะ
แต่เห็นว่ายังไปไม่ได้เพราะแพทย์ไม่ให้ไป
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้ก็คือรออย่างมีความหวังอย่างเดียวคือ
แล้วก็เขาแจ้งมาคร่าวว่า อาจจะ คือลูกสองคนยังไม่ได้ติดอยู่ข้างล่างกับสามี
แต่เธอกังวลว่าเดี๋ยววันหนึ่งถ้ายังไม่มีรถมารับเนี่ยเธอลูกสองคนจะติดหรือเปล่า
แล้วลูกในท้องแบบลักษณะเหมือนไม่ดิ้นอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ค่ะ